ปกครองของน้องผู้ชายอายุเก้าขวบมาร้องกับสื่อนะคะ
บอกว่าลูกชายถูกครูทำร้ายร่างกายมีอะไรบ้าง
ตบหน้าผลักให้ล้มกระทืบซ้ำยังไม่จบค่ะ
ใช้รองเท้าฟาดเข้าไปที่ใบหน้าด้วยนะคะ
ผู้ปกครองท่านนี้บอกว่าทนไม่ไหวแล้วจริงค่ะ
ก็เลยต้องมาร้องสื่อแบบนี้
ผู้ปกครองก็คือนางสาวน้ำค้างพรมพาชงแม่ของเด็กนักเรียนชายอายุเก้าขวบ
น้องศึกษาอยู่ชั้นปสามโรงเรียนวัดใหม่
เนินพยอมอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี

ช่วงเช้าของวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา
ลูกชายถูกครูผู้สอนวิชาสังคมศึกษา
ใช้มือตบไปที่ใบหน้าตบไปที่ศีรษะพร้อมกับผลักให้ล้ม
เหยียบไปที่ต้นขาขวาของน้อง
แล้วใช้รองเท้าฟาดไปที่หน้าของน้องอย่างจัง
ขออภัยฟาดไปที่หลังอย่างจังนะคะ

หลังจากเกิดเหตุทางครอบครัวเนี่ย
จริงแล้วไม่มีใครรู้เรื่องนะกระทั่งลูกชายเนี่ยกลับมาที่บ้าน
น้องมีอาการปวดทำตามร่างกายก็เลยไปเค้นสอบถามน้องว่าไปโดน
อะไรมาแต่ลูกชายตอนนั้นก็ยังไม่บอกบอกเพียงสั้นบอกว่าไม่กล้า
ไปโรงเรียนแล้วไม่อยากไปโรงเรียนอีกแล้วจากนั้นเพื่อนร่วม
ชั้นของน้องนี่แหละค่ะไปเล่าให้กับผู้ปกครองฟังผู้ปกครอง
ของเพื่อนของน้องเนี่ยก็เลยมาเล่าให้กับคุณแม่ฟังคุณแม่ก็
เลยทราบเรื่องทั้งหมดทราบเรื่องกรณีที่ครูเนี่ยไปทำรุนแรง
กับลูกเนื่องจากว่าอะไรที่ต้องทำแบบนั้นคุณแม่บอกว่าครูเนี่ย
ที่ทำแบบนี้กับน้องเพราะว่าตอนที่น้องไปส่งการบ้านครูเนี่ย
น้องเนี่ยเผลอไปทำโทรศัพท์มือถือของครูตกครูก็เลยมาทำ
แบบนี้กับน้องนะคะคุณผู้ชมฟังเสียงคุณแม่เล่าให้ฟังหน่อย

ประตูรั้วโรงเรียนพอดีครูครูปกครองครูฝ่ายปกครองมาเรียกเรียกไปคุย บอกว่ามันเกิดเหตุการณ์คือทำโทรศัพท์ครูตกอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ทีนี้ คือเราก็สรุปคือเราก็เลยแบบไม่ได้อะไรเขาเขาบอกว่าไม่ได้มีอะไรครูแค่เขย่าหน้า แล้วก็คือเด็กมาเกาะขาแล้วก็สะบัดรองเท้าหลุดแค่นั้นคือเราก็เลยไม่ได้ติดใจอะไร
เพราะว่าตอนนั้นคือลูกเราก็ไม่เห็นร่องรอยคือเด็กก็ปกติ แล้วเขาก็ตบหนู แล้วเขาก็ผลัก ตบตบตรงไหนลูก
ตบยังไงลูกทำยังไงเขาทำยังไง เขา แล้วเขาก็ผลักให้หนูล้มครับ เหรอ แล้วทำไงต่ออีก แล้ว
เขาก็กระทืบครับ ครับ กระทืบหนูเลยเหรอลูก กระทืบ

แล้วรองเท้าเขาก็หลุดแล้วเขาก็จับมาฟาดหลังผมครับ
หลังเลยเหรอลูก กี่ครั้ง ครั้งเดียวครับ หนู กลัวครับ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
เจอครูคนดังกล่าวนะคะไปเจอครูคนอื่น
คุณครูคนอื่นก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไร
ส่วนช่องทางการติดต่อของครูที่อยู่ในคลิปเนี่ย
ก็ไม่สามารถที่จะบอกได้นะไม่สามารถที่จะติดต่อได้
เพราะฉะนั้นความคืบหน้าในฝั่งของคุณครูเนี่ย
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการชี้แจงอะไรออกมานะคะ